คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งบุคคลนะฮะตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีชมพู่หรอกครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำนายทายทักอะไร
กับพระเดือนชัยตอนนี้ยังอยู่ที่นครนายกนะฮะ
เมื่อวานมีการไปทำพิธีทำลายแม่พิมพ์ของเหรียญหลวงปู่เดือนชัย
ที่สำคัญเนี่ยนะมันก็มีเอ่ออ่างน้ำมนต์ก็มีน้ำตาเทียนนะฮะ
ศิษย์ลูกหาก็ไปก็ขอส่องดูหน่อยละกันอะไรแบบนี้นะฮะ
บรรยากาศที่พุทธอุทยานมาคบูชาอนุสรพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปี
บนสาธิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทั้งวันเมื่อวานเนี่ยโอ้โห
ประชาชนคนที่เคารพนับถือศรัทธาไปเยอะมากเลยเดินทางไปนามัศกาลหลวงปู่เดือนชัยครับ
ขอพรอย่างไม่ขาดสายเมื่อวานมีการทำพิธีทำลายแม่พิมพ์
เหรียญหลวงปู่เดือนชัยรุ่นเจริญพรรุ่นหนึ่งเพื่อไม่ให้คนทำซ้ำนะครับ
หลังจากเสร็จพิธีชาวบ้านก็เข้าไปขอพรรดน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
นะชาวบ้านเองก็ให้ความสนใจกันที่ขันน้ำมนต์ที่ตรงหน้าท่านนี่แหละนะ
เพราะว่ามันมีน้ำตาเทียนหยดอยู่นี่ครับคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ
นี่เขียดูครับหลวงปู่เดือนชัยบริกรรมคาถาหยดเทียนลงไป
มันก็คล้ายกับเลขมีอยู่สี่ตัวด้วยกันคุณผู้ชมเห็นแล้วนะ
เราจะไม่พูดซ้ำนี่เลขอะไรครับนี่หนึ่งสองสามสี่ก็ว่ากันไปนะฮะ
คนก็ถ่ายไปแล้วก็เอาไปดูกันเองแล้วกันนะฮะ
มีหนึ่งคนที่เดินทางไปจากปราจีนบุรีชื่อว่านางสาวแสงเดือนอายุห้าสิบสองปี
บอกว่าก็เมื่อวานเนี่ยตั้งใจตั้งใจเดินทางมากราบขอพรหลวงปู่เดือนชัย
เพราะว่าดิฉันเนี่ยศรัทธาตัวท่านนะฮะก่อนกลับก็เลยแวะไปดูน้ำตาเทียน
เธอก็เห็นเหมือนกันว่ามีเลขปรากฏขึ้นมาสี่ตัวตามที่เราเห็นไปพร้อมกัน
คนอื่นจะเห็นเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะมอง
ถ้าถามว่างมงายหรือเปล่าเธอก็บอกว่ามันเป็นความเชื่อของดิฉันน่ะ
เป็นความเชื่อสู่บุคคลถ้าดวงใครดีก็รับโชคไป
แต่ถ้าใครดวงไม่ได้ไม่ดีก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนี่นะ
อืมอะไปฟังเธอนะครับ ก็เพื่อนเขาชวนมาค่ะ
ก็ตั้งใจมาอยากมาดูเขาก็นี่
พอดีเขาบอกว่าไม่ได้ให้ให้ไปดูขันน้ำมนต์ค่ะ พอไปดูในขันน้ำมนต์ปุ๊บ
ได้เลขอะไรมาบ้าง มีมีสองศูนย์แล้วก็ห้าหกค่ะ
บางคนเขาก็ดูเป็นเลขเก้า เห็นบอกว่าเลขที่ได้มาไปตรงที่หนึ่งพอดีปุ๊บ
อันนี้เป็นของปู่ฤษีค่ะมันเป็นปู่ฤษีให้ห้าหก

เมื่อวานนี้อีกหนึ่งจุดที่ประชาชนเข้าไปดูกันมากครับคือที่บริเวณจุดหล่อเทียนพรรษา
ที่หลวงปู่เดือนชัยไปเจิมอัคระเอาไว้ที่แท่นหล่อเทียนพรรษานี่จุดนี้ โอ้นี่ไง
เมื่อวานนำเสนอข่าวไปแล้วนะก็มีการถือฤกษ์ถือยามวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เก้าโมงห้าสิบหกนาที
โมงห้าสิบหกนาทีคนก็ทยอยเดินทางไปถ่ายรูปเพราะทราบจากข่าวก็ไปถ่ายรูปอันนี้
ว่าเป็นยันอะไรนะฮะแล้วก็นำไปตีเป็นเลข
บางคนก็เออดิฉันเห็นหนึ่งสามนะเออผมเห็นหกห้านะบางคนก็เห็นเป็นสองหนึ่งสองเออเราก็นี่ฮะบางคนเขาเห็นเป็นอัคราเป็นเลขสองหนึ่งสองก็มี
ก็แล้วแต่คนจะมองมันก็แตกต่างกันไปนะครับ
นักข่าวเราก็บอกว่าเนี่ยพอถึงเวลาปิดวัดในช่วงเย็นนะคนก็ยังคงไปอยู่ครับเดินทางไปอย่างไม่ขาดสายเลย
นะจนประมาณสักสี่โมงเย็นหลวงปู่ได้กลับไปนอนพักผ่อนที่กุฏิรับรองของท่าน
ก็มีประชาชนหลายคนตั้งใจไปกราบไหว้ก็ผิดหวังกลับไปเหมือนกัน
นะฮะเบื้องต้นเนี่ยหลวงปู่เดือนชัยจะพักที่นี่อีกหนึ่งคืนนะจนถึงวันนี้ครับ
แล้วก็จะเดินทางไปที่อื่นต่อในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ